ร้อนมากคุณนันทิกา
แสดงว่าคุณนันทิกาก็ดูเราจากต่างประเทศนะครับ

ส่วนท่านอื่นก็สามารถแสดงความคิดเห็น
ส่งมาผ่านทางไลน์หน้าจอและทางเฟซบุ๊คได้นะครับ
ค่ะส่วนช่วงนี้คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่จริงเนี่ย
เมื่อวานนี้ก็เป็นข่าวเหมือนกันนะเราก็ตามต่อเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาถูกนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลคือในสภาพเนี่ยเลือดอาบถูกตัดเจ้าโลก
ถูกตัดเจ้าโลกแล้วก็ร่างกายสะบักสบอมเหมือนถูกรุมซ้อมมา
แต่เจ้าตัวให้การอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นจำอะไรไม่ได้เลย
เจ้าโลกที่ถูกตัดไปอยู่ไหนยังไม่รู้และยังไม่รู้ตัวว่าถูกตัดด้วยนะตอนแรก
ใช่ ส่วนตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยนะคะ รู้แล้วแหละว่าคนที่ทำคือใคร
สรุปก็คือเป็นเพื่อนที่ร่วมวงกินเหล้าด้วยกันนั่นแหละ
ส่วนปมสาเหตุมาจากอะไรจะเล่าให้ฟังนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าตำรวจภูทรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ก็ไปคุมตัวนายเพิ่มศักดิ์เพชรประเสริฐหรือว่านายเอียด
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดตรัง
ก็คุมตัวนายเอียดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านเช่า
ในจุดที่เกิดเหตุอยู่ในตำบลหนองอ้อ
เพราะว่านายเอียดไปเข้ามอบตัวกับตำรวจ
สารภาพบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนก่อเหตุ
ทำร้ายตัดอวัยวะเพศนายสุวิทย์
ทำจริงเมื่อช่วงตีสามครึ่งของเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยนายเอียดบอกนะคะบอกว่าผมเป็นหัวหน้าช่างทำสีอู่ต่อรถบัส

แล้วนายสุวิทย์ผู้บาดเจ็บ
ก็เพิ่งสมัครมาทำงานที่อู่นี้สักประมาณเดือนสองเดือน
รู้จักกันกับนายสุวิทย์ ประมาณสักเดือนกว่า
ทีนี้ก็เลยชวนกันบอกมาพักอยู่ที่บ้านเช่าด้วยกันไหม
ในบ้านเช่าหลังหนึ่งมันก็แยกห้องนอนกันไป
เพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วก็ทำงานที่เดียวกัน
แล้วก็ผู้ก่อเหตุเขาเหมือนเป็นเจ้านายนะ

แล้วก็ผู้ที่โดนตัดอวัยวะเพศเป็นลูกน้อง
ทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ยทั้งนายสุวิทย์แล้วก็นายเอียด
รวมถึงมีเพื่อนร่วมงานอีกคนนึงก็มาตั้งวงมาดื่มเหล้ากัน

ตอนดึกหน่อยสักตีหนึ่งตีสองค่ะคุณผู้ชม

นายเอียดเขาก็เลยชวนเพื่อนอีกคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์

ก็เลยปล่อยให้ภรรยาของนายเอียดวัยห้าสิบสองปีอยู่ที่บ้าน
ภรรยาเขาทานข้าวเสร็จดูละครเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็เข้าห้องนอน เข้าห้องนอนตามปกติแหละครับ
ใช่ทีนี้มีนายสุวิทย์อยู่ที่บ้านพักคนเดียว
หลังจากนั้นนายสุวิทย์ก็มีอาการมืนเมาเมาได้ที่เลยค่ะ
พอนายเอียดกับเพื่อนไปซื้อเหล้ามาเสร็จ

ได้ยินเสียงก่อนเลยคือแบบเป็นเสียงภรรยาเนี่ยวิ่งหน้าตาตื่นออกมาครับ

เห็นว่านายสุวิทย์เดินออกมาจากห้องนอนเมีย

มึงทำอะไรเมียกูแบบนี้ด้วยความไม่พอใจ

เลยไปหยิบค้อนไปเอาเครื่องมือช่างมากระหน่ำ

นายสุวิทย์สลบฟุบลงไป
หลังจากนั้นในเอียดเขาก็ใช้มีดปอกผลไม้คุณผู้ชม
ตัดเจ้าโลกจนขาดแล้วก็เอาโยนทิ้งไปในพงหญ้าหน้าบ้าน
สางแค้นนะที่ย่องเข้าไปในห้องของเมียเขา
ใช่ค่ะเหมือนกับแบบแค้นมากเลยทำไมถึงมาทำแบบนี้
แต่ทีนี้พอหลังจากตัดไปแล้วเนี่ยนายเอียดเขาก็รู้สึกรู้สึกผิดขึ้นมา

ก็เลยไปบอกเพื่อนบ้านบอกให้เพื่อนบ้านช่วยหน่อย
ขับรถพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
แล้วก็เลยพาไปส่งที่โรงพยาบาลบ้านโป่ง
พอเห็นว่าเอาตัวเข้าห้องฉุกเฉินไปแล้วก็ขับรถ

ตำรวจก็มีการประสานกับชุดพิสูจน์หลักฐาน

เพราะเขาบอกว่าเขาตัดแล้วเขาโยนทิ้งไปในพงหญ้าหน้าบ้านใช่ไหม
ก็ไปหาที่พงหญ้าแถวบ้านเช่าบ้านพักนี้ค่ะ

ทีนี้พอหลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจก็คุมตัวในเอียดที่เป็นผู้ต้องหาเป็นมือมีด
นำไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพบ้านโป่ง
แล้วก็เรียกพยานในที่เกิดเหตุ
ทั้งภรรยารวมถึงพยานแวดล้อมต่างคือเพื่อน
นั่งดื่มเหล้าด้วยกันมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เบื้องต้นก็ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ

เหมือนกับดูแลมาตลอดห่วงใยมาตลอด
คิดว่านายสุวิทย์จะคิดไม่ดี

ลวนลามตัวภรรยาของนายเอียดแบบนี้
ก็คือเป็นหัวหน้าก็ดูแลลูกน้องคนนี้มาโดยตลอดนะครับ
พอชวนมาตั้งวงกินเหล้าเท่านั้นลูกน้องทำพิษเลย

แต่ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ